วันนี้ใบตองจะพาคุณผู้ชมมาค้นหาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์
มุมมองความคิดของศิลปินร่วมสมัยรุ่นใหม่ค่ะ
จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจและแตกต่างกันออกไปยังไง

ครั้งนี้จัดขึ้นในพื้นที่ของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
ณพระที่นั่งอิสราวินิจฉัยและภายในมุกรสัน
ซึ่งพื้นที่นี้เดิมเป็นพระที่นั่งท้องพระโรงของพระราชวังบวรสถานมงคล
หรือวังหน้าสำหรับพระมหาอุปราช
เสด็จออกว่าราชการหรือเสด็จออกรับแขกเมือง
ห่งนี้ในมุมมองการรับรู้เชิงประวัติศาสตร์แบบใหม่ซึ่งรับรองเลยว่าไม่เหมือนอย่างที่ผ่านมาค่ะ
ก็เพราะว่านิทัศกาลครั้งนี้เป็นการเผยแพร่ความรู้ด้านประวัติศาสตร์โบราณค
สถาปัตยกรรมและศิลปกรรมของพระราชวังบวรสถานมงคล
ผ่านการตีความและสื่อความหมายด้วยรูปแบบงานศิลปกรรมร่วมสมัย
มิติและมุมมองที่หลากหลายครั้งนี้
อยู่ในโครงการการศึกษาสันนิษฐานรูปแบบ
พระราชวังบวรสถานมงคลหรือวังหน้า
และสื่อความหมายด้วยเทคโนโลยี
ซึ่งมีคุณสิริกิติยาเจนเซ่นหรือคุณใหม่
ข้าราชการกรมศิลปากรผู้อำนวยการโครงการ
เป็นผู้ควบคุมการจัดนิทัศกาลนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสิริกิติยาเจนเซ่น
นะคะไม่ต้องขออนุญาตเรียกคุณใหม่เลยนะคะ ได้ค่ะ
ที่ที่เราอยู่ภายในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
สถานที่ตรงนี้ค่ะมีความสำคัญยังไงแล้วก็เรียกว่าอะไรคะ
ห้องที่ยืนอยู่ตอนนี้ก็ชื่ออิสลาวินิจฉัย
ก็เมื่อก่อนนี้ช่วงรัชกาลที่ สาม และ สี่
เป็นห้องพระโลมของวังหน้า
ครั้งนี้นิทัศกาลชื่อว่าอะไรนะคะ?
แล้วสำหรับที่มาที่ไปจุดประสงค์ในการจัดนิทัศกาลภายในพื้นที่แห่งนี้ล่ะคะ
จะเป็นคนที่สนใจเรื่องร่องรอยของอดีต
สนใจในพื้นที่ที่คนอาจจะมองข้าม
คือคนน่ะซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยเข้ามาไม่รู้ว่าพื้นที่ตรงนี้คืออะไร
ไม่มีใครทราบว่าเมื่อก่อนเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์เพราะอะไร
เราต้องการให้ตรงนี้มีชีวิตต่ออีก
คนจะเข้าไปคุยกันอยู่ในพื้นที่
ห้องนี้มันมีหลายยุคซ้อนกัน
ตอนเข้ามาในห้องนี้มันจะมีร่องรอยของอดีตที่ซ้อนทับกันอยู่
เราพยายามที่จะเล่ากันว่าประวัติศาสตร์มันมีหลายมุมมันเคลื่อนตลอด

เราพยายามที่จะไม่เน้นอดีตเกินค่ะ
แต่เราไม่พยายามที่จะเน้นปัจจุบันเกิน

มันแปลว่าเราเชิญคนเข้ามาในห้อง
เราให้เขาเข้ามาและจินตนาการและ
สร้างสรรค์ว่าพื้นที่ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์สำหรับเขาเพราะอะไร

คนจะรู้สึกเลยว่าทำไมมันโล่งแบบนี้
งานทุกชิ้นเบาหมด
คล้ายกับเป็นสิ่งที่ออกมาจากพื้นที่ทีเดียวเลย
ไม่ได้เป็นสิ่งที่เราเอาของและยัดเข้ามา
ทัศกาลครั้งนี้ก็มีศิลปินผู้เชี่ยวชาญ

เมื่อใบตองได้ยินคุณใหม่แนะนำแบบนี้แล้วก็ไม่รอช้าเลยค่ะ
ไปติดตามผลงานที่น่าสนใจและทำความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์
ในหลายแง่มุมผ่านมุมมองทางศิลปะในนิทัศกาลครั้งนี้กันเลยค่ะ
ที่เราดูอยู่ตอนนี้นี่ก็คือเป็นบุษบกคือสิ่งที่เป็นโบราณวัตถุที่สำคัญที่สุดในต้นรัตนโกสินทร์
ตอนช่วงรัชกาลที่หนึ่งมันจะเป็นพระที่นั่งโถงอันนี้อยู่ด้านหลัง
คนในอดีตต้องการให้เราเห็นสิ่งแรกเลยที่สำคัญที่สุดในห้องเลยก็คือเข้ามาและเห็นบุษบกโดยตรง
พื้นที่ที่เป็นท้องพระโรงมันจะไม่มีอะไรจะโล่งแบบนี้ สำหรับพระที่นั่งบุษบกมาลานี้มีความสำคัญมากนะคะ
เพราะพระที่นั่งบุษบกมาลาก็คือพระราชบันลังที่ประทับของกรมพระราชวังบวรสถานมงคลหรือวังหน้า
เมื่อออกว่าราชการที่ท้องพระโรงแห่งนี้ค่ะ
ใหม่คะบริเวณตรงนี้นี่คือส่วนจัดแสดงที่เรียกว่าอะไรคะ?
ก็คือเป็นงานของอาจารย์นิพันธ์ อาจารย์เขาจะทำงานกับโบราณวัตถุชิ้นหนึ่งที่มาจากสมัยรัชกาลที่สี่
บทบาทของลูก้าบลอดมันจะสามารถเปิดมุมมองของคนที่อยู่บนโต๊ะ ให้สามารถที่จะเห็นแต่ละคนโดยที่ไม่ต้องตาหน้าตากัน
จะเห็นว่ามันจะสะท้อนถึงหลังอดีตถึงบุษบก ต้องสามารถให้คนเข้าใจว่าคนเราอะ
แม้ว่าเราอยู่ในปัจจุบันเราก็อยู่ในเรื่องนี้เช่นกันนะ
ผลงานนี้นะคะมีชื่อผลงานว่าเรือนร่างของสิ่งที่ไม่มีอยู่นั้นเป็นรูปทรงกลม
ผลงานที่จัดแสดงส่วนแรกเป็นลูกแก้วประหลอดซึ่งเป็นศิลปะวัตถุของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครค่ะ
โดยนำเสนอความเข้าใจทางประวัติศาสตร์ผ่านการจ้องมองศิลปะวัตถุที่สะท้อนสถานะและการรับรู้ของผู้ชมค่ะ
เมื่อก่อนในช่วงรัชกาลที่สามคนลาวมาอยู่ในพื้นที่เยอะ ค่ะ
เขาก็พยายามที่จะเล่าว่าบางทีพื้นที่ที่เราเห็นอยู่หน้าเราตอนนี้มันอาจจะมีเรื่องเล่าที่ซ่อนทับอยู่เยอะ
มันสามารถที่จะอยู่พร้อมกับทุกสิ่งทุกอย่าง
เป็นการนำลับแลซึ่งทำหน้าที่สำหรับขับไล่สิ่งร้าย
และใช้เป็นฉากกั้นเขตมาเป็นตัวสะท้อนเรื่องราวของแนวคิดการสำรวจ
พยายามที่จะสร้างขึ้นมาเป็นการคุยกับตัวเราเองอะ
มาในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เก่า
เราคือใครเราเกี่ยวข้องกับพื้นที่ตรงนี้อย่างไร
เขาเป็นคนที่พูดถึงคอนเซ็ปต์ของเวลา

สะท้อนวิธีคิดในเรื่องของเวลา

ผ่านการนำเสนอหนังสือสองเล่ม

ถูกนำมาตีความหมายในมุมมองของศิลปิน
ทำให้เห็นถึงมิติทางประวัติศาสตร์
และยังเป็นผลงานที่สื่อให้เห็นถึงวิธีคิด
ในเรื่องของเวลาอีกด้วยนะคะ
ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงาน

เขาจะส่งรหัสเด็กโบราณคดีคนนี้

ไปเอ่ยกับคนขายตั๋วนะ
You สามารถที่จะเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ฟรี
คนขายตัวเขาจะมีในกายาม

คนที่ชมพิพิธภัณฑ์จะเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้เอง
มันเป็นสิ่งที่ไม่อยู่นิ่งเหมือนจะเคลื่อนก็คือจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วย

ยังมีผลงานของศิลปินต่างชาติท่านอื่นอีกด้วยนะคะ
ศิลปินชาวเวียดนามกันค่ะ

คุณหมายว่าตรงนี้มีอีกหนึ่งผลงานด้วย
ผลงานศิลปินชาวต่างชาติชิ้นนี้
เป็นการคัดลอกตัวอักษรที่เป็นภาษาฝรั่งเศส

ประเด็นหลักของการนำเสนอก็คือ

เป็นการพูดถึงช่วงเวลาทางประวัติศาสตร์
ที่เกิดขึ้นในพื้นที่อื่น
ซึ่งร่วมสมัยกับประวัติศาสตร์ของวังหน้าค่ะ

เป็นช่วงเวลาที่มีกษัตริย์องค์ที่สองปิ่นเกล้าอยู่ในวังนี้

ทางอุดมศักดิ์เป็นศิลปินที่ผลิตอันนี้ออกมา
ศิลปินคนนี้จะเป็นคนพูดเลยว่า
เขาพยายามที่จะทำผลงานที่สามารถที่จะเกิด
Evolve เลยถูกลบออก ผลงานสีอะคริลิกบนกระดาษนี้
เป็นการนำเสนอมุมมองของศิลปินที่เชื่อมโยงตัวอาคารที่จัดแสดงนิทัศกาล
กับสถาปัตยกรรมประเภทโบสถ์เพื่อสะท้อนถึงแนวคิดการมีชีวิตอยู่
การลาจากและการเคลื่อนที่ของเวลานั่นเองค่ะ ผลงานที่น่าสนใจอีกชิ้นภายในท้องพระโรงค่ะ
เป็นการนำเสนอชิ้นงานที่มีรากฐานมาจากพื้นที่ซึ่งทำให้เกิดผลงานศิลปะในรูปแบบ
ก็สนใจที่วัชพืชขึ้นมา เพราะแม้ว่าเราจะตัดมันทุกครั้งอะ
กลับไปมันก็ค่อยขึ้นต่อไปอีกนะ
มันจะให้เราเห็นว่าประวัติศาสตร์ที่อยู่ใต้ดิน มันจะค่อยๆขึ้นมาและ

อันนี้เป็นสิ่งที่เราห้ามมันไม่ได้
นิทัศกาลในระนาบนอกอินซิทู
แปลงร่างอดีตในหลืบแห่งปัจจุบัน
เป็นการรวบรวมศิลปินร่วมสมัยถึงเจ็ดท่าน
มาสร้างผลงานที่เกี่ยวข้องกับเวลา

มุมมองของศิลปินแต่ละคนค่ะ
ไม่ต้องได้เห็นมุมมองของศิลปินที่หลากหลายมิติมากนะคะ

แล้วก็ให้เราสามารถเข้าถึงผลงานศิลปะได้ง่ายยิ่งขึ้น
ผ่านเรื่องของมิติเวลานะคะ
แล้วก็ขับเคลื่อนผ่านเรื่องราวทางประวัติศาสตร์
สถานที่ที่เป็นประวัติศาสตร์ไทยด้วย
อิ่มเอมใจมากจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ช่วงหน้าห้ามพลาดกับเรื่องราวและร่องรอยในอดีตของวังหน้า เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมาก
มายที่น่าค้นหา ออกไปดูให้รู้ ออกไป
สัมผัสสิ่งใหม่ พบปะเรื่องราวและผู้คน